คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่ชลบุรีค่ะอยู่ดีๆมีผู้ชายคนนึงขี่รถจักรยานยนต์พุ่งเข้าใส่บ้านคนอื่นนี่ยังดีนะคะว่าเจ้าของบ้านไม่ได้มีใครนั่งอะไรอยู่ตรงนั้นก็เลยไม่มีคนบาดเจ็บแต่คนเจ็บคือตัวผู้ชายที่ขี่รถพุ่งเข้าไปนั่นแหละเพราะว่าตัวเองจะหนีกระโดดทะลุประตูกระจกค่ะเดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์นะคะ
โอ้ยเนี่ยคุณผู้ชม ผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์พุ่งเข้าไปในบ้านคนอื่น
พุ่งเข้าไปซะลึกเลยนะคะนู่นเข้าไปถึงนู่น แล้วก็ทิ้งรถ แล้วตัวเองก็จะหนี
นี่กระโดดแบบทะลุประตูกระจกไปเลยอะ ตำรวจและกู้ภัยไตรคุณธรรมมานะคะ
ก็มาช่วยทำแผลผู้ชายคนนี้แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลชนบุรีเรื่องนี้ถูกโพสต์ลงโซเชียลเมื่อสิบแปดธันวาคม
ทีมข่าวไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุค่ะตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
ไปเจอกับเจ้าของบ้านนางสาวสมใจอายุห้าสิบสามเธอบอกว่าเนี่ยมาดูสิ ร่องรอยรถชนแล้วล้มในบ้าน
แต่ตัวผู้ชายคนนี้เจ็บเยอะนะคะ นี่ค่ะในบ้านของเธอ เข้าไปถึงตรงนี้เลยพุ่งไปเลย
ประตูบ้านอะแตกช่างก็มาซ่อมมาทำให้ใหม่แล้ว เธอบอกว่าคนโพสต์คือลูกสาว
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าคือตอนนั้นน่ะนั่งพับผ้าอยู่
แล้วรู้สึกว่าเออร้อนเนอะ ไปอาบน้ำหน่อยดีกว่า เข้าห้องน้ำจะอาบน้ำนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงโครมคลามอะไรก็ไม่รู้วิ่งออกมาดูอ้าวเห็นผู้ชายคนนึงขี่รถจักรยานยนต์
พุ่งเข้ามาในบ้านแล้วเหมือนจะอารวาสพังข้าวของแต่เธอก็ตะโกนร้องไงคะ
กลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้ที่พุ่งเข้าไปในบ้านตกใจจะหนีกระโดดทะลุประตูกระจกออกไปเลย
แต่แม่ของผู้ชายที่ก่อเหตุมารับผิดชอบค่าเสียหายหมดทุกอย่าง
เจ้าของบ้านบอกว่าไม่อยากจะแจ้งความกลัวว่าเรื่องจะยาวและประเด็นสำคัญคือ
สงสารแม่ของผู้ชายที่ก่อเหตุค่ะ
แม่เขาน่าทรงสารแล้วก็ลูกเขาอ่ะ

ไม่ค่อยดีอะมันไม่ค่อยดีทีนี้มามาดื่มน้ำกัญชาหรืออะไรนั่นแหละ ใช่เขาก็เลยแบบ ทำงานไม่ได้พักผ่อนด้วยเขาว่าเขาก็ยอมรับ
หมดเลย คือทางคุณสมใจบอกว่า
ขิงวรธรรมโมที่วัดผักขะตะบนลิ้นฟ้าอำเภอบางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะครับ
เพราะตอนนั้นเนี่ยปกติต้องนั่งดูทีวีอยู่ตรงนี้นะครับตรงที่รถจักรยานยนต์เนี่ยพุ่งเข้ามานะครับ
ถ้าไม่รู้สึกร้อนแล้วก็ลุกไปอาบน้ำสงสัยคงโดนชนจนบาดเจ็บหรือไม่ก็เจ็บสาหัสได้
และอีกสองสามวันนี้กำลังจะกลับบ้านที่ศรีสะเกดนะฮะแล้วก็มาเกิดเหตุขึ้นซะก่อนแต่ก็แคล้วคลาดมาได้
แม่ค้าที่บ้านอยู่ติดกันบอกว่าก่อนเกิดเหตุก็พยายามสังเกตพฤติกรรมของคนก่อเหตุนะครับ
มองด้วยสายตาแล้วน่าจะไม่ปกติเพราะว่าตาแข็งกล้าวมาก เหมือนกำลังจ้องมองอะไรสักอย่างหนึ่ง
อยู่อยู่ก็ขึ้นไปบิดรถจักรยานยนต์ พุ่งชนเข้าไปในบ้านเขาเลย ตอนนี้คนเจ็บนี่ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับ
ส่วนพ่อค้าไก่ย่างที่มาช่วยนะฮะ บอกว่าตอนนั้นตกใจมากก็วิ่งมาดูนะครับ
เห็นคนก่อเหตุเนี่ยตาขวางแล้วบอกว่ามีมีดก็เลยต้องพากันวิ่งหนีออกมาก่อนนะฮะ
ก็เลยอยากฝากบอกทางแม่ของเขาว่า คือยังไงถ้าลูกไม่ปกติเนี่ยต้องดูแลแล้วก็ใส่ใจหน่อย ค่ะ
แม้ว่าเจ้าของบ้านวันนี้จะไม่แจ้งความก็ไม่รู้ว่าวันอื่นเนี่ยจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะครับ